ส่วนการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะคะ
พีทีที บลูเวฟชลบุรีตัวแทนสโมสรจากเอเชียค่ะ
เกือบจะได้เข้าชิงพลาดท่าแพ้ไปในช่วงท้ายเกมค่ะ
ฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันสิบแปด รอบชิงรอบรองชนะเลิศนะคะ
พีทีบูเวฟชลบุรีที่ได้กัปตันช้างกฤษดาวงแก้วพ้นโทษแบนกลับมา
พบกับแมกนุส โซโรคอาบาวนะคะอดีตแชมป์โลกสามสมัยที่ได้ฟาวเก่ากลับมาลงสนามในเกมนี้เช่นเดียวกันค่ะ
เริ่มเกมออกสตาร์ทไปได้ห้านาทีนะคะ
แมกนุสขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเลนโดลิโนค่ะ
จังหวะกระชากแล้วก็ยิงนะคะ

แต่หลังจากนั้นนาทีเดียวค่ะบลูเวฟก็เข้าบีบเร็วนะคะ แล้วก็ได้ประตูตามตีเสมอจาก ณรงค์ชัยจูวงศุข รงณชัยจูวงศุขนะคะ
นาทีที่หกค่ะ มาเซลมาเกวสนะคะยิงให้แมกนุสนำอีกครั้งสองประตูต่อหนึ่ง
แต่บูเฟฟก็มาได้ประตูตามตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง นาทีที่ สิบหก นะคะ จากกฤษดาวงแก้ว
แต่อย่างไรก็ตามค่ะก่อนหมดครึ่งแรกหนึ่งนาทีนะคะบูเวฟค่ะ แปรโล่งๆจังหวะนี้ของจิรวัตรสอนวิเชียรนะคะแซงนำสามประตูต่อสอง
และในช่วงท้ายเกมก่อนหมดเวลา หนึ่ง นาทีค่ะ มาเซลมาเกวสนะคะยิงให้แมกนุสแซงกลับมาชนะได้สำเร็จ สี่ ประตูต่อ สาม ค่ะ เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับคาร์ลอส บาโบซานะคะทีมร่วมชาติจากบราซิล ที่ชนะบาร์เซโลนาลาซาแชมป์ยุโรปจากสเปนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ซึ่งก็เป็นการรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่ะ ส่วน พี ที บูเวฟชลบุรีนะคะจะเข้าชิงอันดับที่ สาม กับบาร์เซโลนาลาซาในวันนี้เวลา สิบสาม
จอกอารีน่าหนองจอกค่ะ